อีช่วงก่อนผ่าตัดนี่มีอยู่แปดสิบโลทั้งหมดเนี่ยทั้งตัวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ร้อยโลแล้วอะ วันนี้เป็นครั้งที่สาม
ต่างจากครั้งแรกครั้งที่สองไงครับคุณยายี ใจสั่นครั้งแรกอะ
เพราะครั้งที่สองก็เคยเวทีแล้วครั้งที่สามเคยเวทีแล้ว
ครั้งที่ที่สี่ เงินล้าน ครั้งที่สี่
หรือว่าถ้าวันนี้ป้าอยากหายให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยป้าต้องทำให้ได้ล้านหนึ่ง

เพลงนี้เคยออกมาบ้างแล้วแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
คุณป้าปกติแล้วจะเป็นห้าสิบห้าสิบเพลงนี้สักเท่าไหร่คะ
สี่สิบหกสิบ คุณยายีจะสู้หรือจะหยุดครับ